เที่ยวกันต่อเลยที่จังหวัดสุโขทัยคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าเป็นอันซีน
เป็นน้ำตกแห่งใหม่หลายคนยังไม่เคยไปนะคะ
อยู่กลางหุบเขาในหมู่บ้านปากาเกยอคุณผู้ชม
น้ำตกใหม่แห่งนี้นะมีสิบห้าชั้น
สุโขทัยเนี่ยนะ ถูกต้องค่ะ
การเดินทางนี่เลยเราเริ่มตั้งต้นกันนะคะ
ที่บ้านห้วยหยวกหมู่บ้านของชนเผ่าปากาเกยอในตำบลบ้านแก่ง
ต้องไปอีแตนเหรอ อีแต๊กใช่ไหม ถูกต้องต้องไปอีแต๊กอันนี้รถอีแต๊ก ใช่

นั่งรถอีแต๊กกันไปนะคะ
ตามทางผ่านทุ่งนาผ่านเรือกสวนผลไม้สามกิโลเมตร
กิโลเมตรปุ๊บเดินเท้ากันต่ออีกสักประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร
ก็จะถึงที่แห่งนี้แหละค่ะ
ให้คุณผู้ชมดู โอ้ฟังเสียงน้ำแล้วมันแบบ
น้ำตกสิบห้าชั้น
น้ำเนี่ยจะไหลมาตลอดทั้งปีเลยนะคะ
ซึ่งต้นน้ำมาจากเทือกเขาในเขตอุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัย
แต่ละชั้นเนี่ยเขาสวยงามต่างกัน
มีแอ่งน้ำให้ลงเล่นน้ำได้ด้วย
น้ำใสไหลเย็นสะอาดแน่นอนค่ะ
ซึ่งน้ำจากน้ำตกนี้เนี่ยนะจะไหลเป็นลำทานผ่านหมู่บ้านห้วยหยวก
ใครอยากที่จะไปดูไปชมความสวยงามของน้ำตกแห่งใหม่นี้นะคุณผู้ชม

หมายเลขโทรไปตามนี้เลย ศูนย์ เก้า หก แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ

แล้วคือธรรมชาติระหว่างทางเองก็สวยนะ
มีต้นมงต้นไม้ข้ามลำทานด้วย
นะไปยืนถ่ายรูปมันคงจะสุดยอดจริง